ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะบอกเลยนะไม่ใช่แค่คนนะ

ติดอ่างอย่างนี้เหรอคะคุณ ลักษณะแต่

งูติดอ่างฮะ
มันจะขู่ยังไงอย่างงูติดอ่าง

คือลักษณะมันหลบร้อนหวังจะไปพึ่งเย็น

ติดอ่างใช่ไหม ติดอ่างอะถ้าเห็นงูอย่างนี้ตกใจ

เหตุเกิดที่ไหนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

โอ้โหกู้ภัยเขาก็มาจับเจ้างูตัวนี้เอาไว้ได้

ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่า

งูบองหลาโอ้โหงูจงอาง

คือบางทีเนี่ยนะครับบ้านช่องเราเก็บเอาไว้แล้ว

ใช่มันก็ไปหาที่เย็นอย่างห้องน้ำนี่แหละ

ดิฉันก็คิดว่ามันขู่